กับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั่วไทยกันค่ะ
ที่แรกไปตรงนี้ไปดูต้นโพแปลกค่ะ

มีพระพุทธรูปโผล่มากลางลำต้นแบบนี้
แล้วอยู่ในบริเวณวัดต่อมใต้

ต้นโพเนี่ยมีอายุหลายร้อยปีเลยนะ
แล้วก็อยู่คู่กับวัดตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่นั่นเอง

แล้วก็มาขอโชคขอลาบกัน
ที่บริเวณต้นโพตรงนี้กันมากมาย

ต้นโพนี้นะคะต้นใหญ่มากคุณชนะ ขนาดเนี่ยสิบคนโอบได้
ใหญ่มากลำต้นสูงกว่าสามสิบเมตร
แล้วก็แตกกิ่งก้านสาขาปกคลุมให้ความร่มรื่นไปทั่วบริเวณวัดเลย
แล้วก็มีพระพุทธรูปแล้วก็รูปปั้นแตกหักชำรุด
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยนำมาวางไว้ที่บริเวณโคนต้นโพแบบนี้ด้วยนะคะ
เป็นเรื่องต้นโพแปลกประหลาดที่นำมาฝากกัน
อีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งพาไปที่อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบีเขาบอกว่ามีหน่อไม้ ลักษณะแปลก
ใครเคยเห็นหน่อไม้มั่ง ใช่ไหม แต่มันไม่ใช่แบบเนี้ย เคยเห็นสิหน่อไม้อะ ใช่
มันไม่เป็นแบบนี้มันไม่มีผลขึ้นมาแบบนี้
คือมันเหมือนเป็นเส้นใยสีดำคล้ายกับเส้นผมของมนุษย์งอกขึ้นมา
นายสุนทรช่วยบำรุงเป็นชาวบ้านในพื้นที่นะครับเขาก็นำหน่อไม้ที่แปลกเนี่ยมามอบให้กับพระสงฆ์
ในวัดเฉลิมพนมเขตเพื่อเก็บเอาไว้ให้ชาวบ้านได้ดู
แล้วก็พาทีมข่าวของเราเนี่ยเดินทางไปยังสวนไผ่ริมคลองพ่อถาก
อยู่ห่างจากวัดหนึ่งกิโลเมตรเพื่อไปดูสถานที่ที่เขาไปเก็บหน่อไม้แปลกๆนี่ มาแหละ อ๋อ ค่ะ
คือ คือต้นไผ่ริมคลองนะนะมันมีอยู่หลายสิบกอแต่มันมีอยู่สองกอ ที่มีลักษณะที่เป็นหน่อไม้แปลกขึ้นมา
ซึ่งนายสุนทรก็เล่าว่าเขาเนี่ยนะปลูกไผ่ไว้นานสามปีแล้ว
ล่าสุดเนี่ยพบว่ามีหน่อไม้แปลกที่ไม่เคยเห็นมาก่อนก็เลยใช้เสียมเนี่ยแทงเข้าไปที่หน่อไม้
ระหว่างที่แทงไปเฮ้ยเขาบอกว่าเสียมบินเลยนะ เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ อืม
แล้วพอได้หน่อไม้ออกมาระหว่างเดินทางกลับจากในป่าไผ่ก็พบกับงูจงอางขนาดใหญ่หนึ่งตัว
เลื้อยอยู่ริมคลองโอ้โห ทีนี้เขาก็มีความเชื่อเฮ้ยมันอาจจะเป็นเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า
ทีนี้พอชาวบ้านแถวนั้นรู้ข่าวก็เลยมาสอบถามแล้วก็เตรียมจะไปขอโชคขอลาภตามความเชื่อ
แต่เล่าให้ฟังต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะเพราะมันมีความเป็นไปได้มากมายหลายอย่างจริง
ใช่ก็เป็นเรื่องแปลกด้วยแหละที่นำมาให้ดูกันนะคุณผู้ชม
ไปต่อที่วัดไซย้อยอำเภอปางศิลาทองจังหวัดกำแพงเพชร
กลุ่มชาวบ้านแล้วก็นักเสี่ยงโชคจำนวนมากเข้าร่วมพิธียกช่อฉัดรัตนมงคลเก้าชั้น
ขึ้นสู่ด้านบนของพระพุทธชพันนรังศรี
พระพุทธรูปปูนปั้นหน้าตักขนาดกว้างสองเมตรสี่สิบเซนติเมตรสูงห้าเมตร
ซึ่งทางวัดสร้างเอาไว้ก่อนจะขุดพบต้นตะเคียนทองแม่พัสราค่ะ
แต่หลังจากนำตะเคียนทองแม่พัสรามาไว้ที่วัดก็มีชาวบ้านพากันมาทำบุญ
แล้วก็คนที่ได้โชคได้ลาบก็มีหลายต่อหลายคนเหมือนกันที่บอกกันไป
เขาบอกว่าคนที่ได้โชคได้ลาบก็มาร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างพระและก็ยกฉัดจนสำเร็จ
ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นพิธีชาวบ้านก็พากันไปขอโชคขอลาบก็ตามความเชื่อว่ากันไปแบบนี้
ที่นครสวรรค์บ้างน้องใบตองมีชาวบ้านไปขอโชคขอลาบนะฮะที่วัดดงจันธรรมอำเภอท่าตะโกนะครับ
ก็ไปขอโชคลาภจากต้นตะเคียนสามต้น เจ้าแม่กาบแก้วตะเคียนเงินผู้พี่และตะเคียนทองผู้น้อง
เขาบอกว่าที่ผ่านมาทั้งสามต้นเนี่ยให้โชคให้ลาบนะครับโดยตะเคียนเจ้าแม่กาบแก้วมีความยาวสักสิบสองเมตร
เส้นผ่าศูนย์กลาง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร ตะเคียนเงินเนี่ยก็ยาว เก้า เมตร ส่วนตะเคียนทองก็ยาว แปด เมตร
เอาล่ะมันมีความสั้นความยาวยังไงก็ว่ากันไปแต่เรื่องของความเชื่ออันนี้ก็ว่ากันไม่ได้ใครเชื่อกันแบบไหนก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนก็ว่ากันไปแต่ถ้าไปแล้วผมอยากให้ทุกคนดูแลสุขอนามัยให้ดี
ใส่หน้ากากอนามัยและหมั่นล้างมือบ่อยเหมือนเดิมนะจ๊ะ